อีกเหตุการณ์หนึ่งนะฮะตรงจุดนี้เป็นจุดก่อสร้าง
เป็นไซส์งานการก่อสร้าง
แล้วเขากำลังเปิดหน้าถนน

เป็นบ่องานเพื่อก่อสร้างสาธุปโภคใต้ดิน

แต่ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์
ผู้หญิงเป็นคนขี่อยู่ขับย้อนสอน

และบ่อความสูงหกเมตร
ทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งตัวผู้หญิงเนี่ย
ตกลงไปแบบนี้เลยนะครับ

หงายแน่นิ่งอยู่ในบ่อ
ซึ่งตัวเนี่ยมอมแมมเลอะเทอะไปหมดเลยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญฮะนี่รถมอเตอร์ไซค์ก็พังเสียหายด้วยนะครับ
คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำรวจสนบุคโลได้รับแจ้ง
เข้าตรวจสอบพบรถจักรยานยนต์ตกท่อบริเวณถนนรัชดาพิเศษท่าพระ
ก่อนถึงซอยรัชดาท่าพระ เจ็ดทับหนึ่ง แขวงดาวคะนองเขตธนบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ
ในที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นถนนสี่เลน
แต่ว่าสิ่งที่น่าตกใจคือภายในไซส์งาน
ตรงจุดที่เขามีการเปิดถนนจนเป็นหลุมลึกหกเมตรแบบนี้
พบทั้งคนเป็นผู้หญิงบาดเจ็บนอนนิ่งแบบนี้คุณ
ดูสภาพสิฮะนอนนิ่งแบบนี้ขยับตัวไม่ได้นะฮะ
ตกลงไปนอนหงายฮะ แล้วจักรยานยนต์ก็ตกลงไปด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ผู้บาดเจ็บคือนางกรยานียงยิ่งพงพันธ์อายุ ห้าสิบห้า ปีนะครับ
เนื้อตัวก็เต็มไปด้วยโครนแล้วฮะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติการด้วยความรอบครอบนะครับ
ใช้รถเครนนำอุปกรณ์โรยตัว

ต้องค่อยทำค่อยทำคุณ
ใช้เวลาเป็นชั่วโมงก่อนจะนำขึ้นมาได้
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลตากศิลป์นะครับ
หลังเกิดเหตุนะฮะทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบว่าท่อก่อสร้างดังกล่าวถูกปิดฝาเรียบร้อยแล้ว

รถสามารถสัญจรไปมาได้นี่คุณเราลงพื้นที่ตอนเช้า
จริงมันเป็นอย่างนี้คุณมันต้องปิดไว้
แต่ตอนที่เขาทำงานเขาเปิดแล้วเขาก็ลงไป
ลงไปก่อสร้างสาธารณสุปโภคใต้ดิน
นวลคนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตรงจุดนี้
เขามีการก่อสร้างมานานเกือบปีแล้ว
และทุกวันนะช่วงเวลาสักประมาณสี่ทุ่ม
เจ้าหน้าที่จะมาเปิดหน้างานเพื่อลงไปทำงาน
และประมาณตีสี่ก็จะปิดหน้างาน

แล้วถามว่าเขาติดฟืนติดไฟอะไรไว้ไหม
เขามีป้ายเตือนไหมเขามี คุณเขามีป้ายเตือนเอาไว้เหรอคะ
แต่รถจักรยานยนต์ของคนเจ็บเนี่ยดันขับย้อนสอนขับสวนเลนมา

ตอนที่เกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุอยู่พุ่งตกลงไปเลย
นะฮะ คือเขาย้อนทางด้านนู้นมา ลักษณะที่เอาขึ้นมาตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีอาการมึนเมาอะไรหรือเปล่า อันนี้เรา

อะไรอย่างเงี้ย ในมุมของพี่คือแสงสว่างมันเพียงพอไหมหรือ ที่ตั้งนี่มันคือคนทั่ว พอพอพอ
ไปสามารถมองเห็นแล้วก็ปลอดภัยต่อการ พอพอ เพียงพอแล้วแต่นี่คือเขาย้อนมาเองแล้วอาจจะ ไม่ไม่ทราบ อ่านี่เราไม่รู้ ด้วยหรือเปล่าไม่ทราบ
นี่ฮะส่วนพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำหัวหน้าไซต์งานก่อสร้างนะฮะ
ก็ให้รายละเอียดแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุ
คนงานก็เปิดหน้างานกำลังซ่อมแซมด้านล่างตามปกติแล้วครับ
ขี่ย้อนสอนมาด้วยความเร็วแล้วมาถึงที่เกิดเหตุ
หญิงคนดังกล่าวขี่รถฝ่าแผงกั้นเข้ามาเลยนะคุณนะ
เป็นเหตุให้ตกลงไปในท่อจนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
โอ้โหคนงานก็ตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีกับผู้รับเหมาขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐาน

ซึ่งต้องรอให้หายดีก่อนว่าเอ๊ะทำไมถึงขี่ย้อนสอนมาแบบนี้
บางทีตรงหน้างานก่อสร้างเขาเป็นการติดป้ายเตือน
กรวยตั้งไฟไว้บริเวณด้านหน้า

คือมันก็จะถึงจุดที่มันแบบเปิดไว้ก่อน
แล้วหลังจากนั้นมันถึงจะเป็นพวกกลวยที่กั้นถูกไหมล่ะคะ
ลงไปแบบนี้เลย เออฮะ คุณอย่าว่าแต่เปิดข้างหน้าเลย ขนาดปิดอะคุณจำ
ได้ไหมเพิ่งอ่านข่าวไอ้รถสิบล้อที่ผ่านตรงนนทบุรี ใช่แล้วก็พลิกมาอันนั้นน่ะคือปิดฝาปิดทั้งหมดนะแต่นี่เปิดอะ ยวบลงไป
แต่หัวหน้าไซส์งานกับคนงานบอกก็ไม่นึกเหมือนกัน